คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ก่อนครับ
เป็นเรื่องของหนุ่มใหญ่ที่หนองคายเกิดอาการคุ้มคลั่งนะ
คือตัวภรรยาเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สามีของเธอ
แต่ก่อนก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยความสงบ
แต่หลังเริ่มไปเกี่ยวพันกับเรื่องศัยศาสตร์
วิชาอาคมมนต์ดำไปศึกษาทางนั้นไปแนวนั้น
ปรากฏว่าทุกวันพระหรือว่าใกล้จะวันพระเนี่ย
สามีของเธอจะมีอาการคล้ายกับมีร่างทรงมาเข้าตลอด
แล้วก็มีอาการคล้ายกับคนคุ้มคลั่งตลอด

เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือดูแล
เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องเข้าชาร์จรวบตัว
นายประเสริฐอินชัยอายุสี่สิบแปดปี
ในบ้านชุมชนจอมเสด็จตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคาย
ซึ่งเกิดอาการคุ้มคลั่งร้องตะโกนเอะอะโวยวายเสียงดัง
พูดจาวกไปวนมาแสดงอาการคล้ายกับร่างทรงที่เข้าประทับ
เจ้าหน้าที่พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ระงับสติอารมณ์
แต่ไม่เป็นผลเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกคือพูดกับท่านไม่รู้เรื่อง

นางทิติรัตน์อินชัยภรรยาของนายประเสริฐก็เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามีชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีอาการปกติแต่ระยะหลังทราบว่าสามีไปเรียนวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ทำให้ทุกวันพระหรือว่าใกล้จะถึงวันพระสามีจะมีอาการแปลกๆทุกทีเลยค่ะพูดจาเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วก็อ้างว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในตัวและมีคาถาพิเศษตัวเองก็ไม่รู้จะช่วยสามียังไงนะซึ่งทุกครั้งก็จะส่งเสียงดังเอะ
แบบที่เห็นนี่แหละครับขณะที่ชาวบ้านบางคนก็บอกว่ามักจะได้ยินเสียงของนายประเสริฐร้องเอะอะโวยวายคลุ้มคลั่งบางครั้งก็ร้องตะโกนเป็นเสียงสัตว์หลายชนิด ทำให้ชาวบ้านเนี่ยตกใจแล้วก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะครับก็อยากให้ญาติเนี่ยช่วยจัดการเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยจะได้ไม่หวาดผวาไม่หวาดระแวงกันอีกนะครับ